ตอนนี้นะคะออกมาเปิดใจและยอมรับกันแบบแมนเลยว่า
หัวใจตอนนี้ไม่ว่างเพราะว่ามีน้องดาวดูแลหัวใจอยู่นั่นเองนะคะ
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่อยากลงรูปคู่สักเท่าไหร่
ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่านี่แสลงใจแฟนคลับนะคะ
เออก็เกรงใจแฟนคลับนิดนึงนะคะน้องดาวโอเกะนั่นเองนะจ๊ะ
ส่วนกับพี่ชายคนที่รักอย่างพี่ฮั่นอิสริยะนะคะคู่ซี้
คู่ฮิตของเขากันนะเมื่อก่อนเนี่ย
ตอนนี้พี่ฮันก็กำลังอินเลิฟกันอยู่กับสาวจียอน
บอกเลยว่าแกงส้มกับพี่ฮันไม่ได้แข่งกันหวานนะคะ
แต่ก็มีแซวกันบ้างในฐานะพี่น้องจ้า
คุยกันคบกันเราก็สบายใช้คำว่าเราแบบเป็นแบบเหมือนกัน
สไตล์แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนอะเราก็ทำงานเขาก็ทำงาน
เหมือนกับว่าใช้คำว่ามันเป็นการคบกันแบบเพื่อให้กำลังใจกันด้วย
คือเราเห็นตรงกันว่าจริงแล้วการที่แบบ ลงรูปคู่หรืออะไร
บางทีแน่นอนครับมันมีทั้งคนที่อยากเห็นและไม่ได้อยากเห็นเนาะ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายาม balance ความรู้สึกของของของทุกๆฝ่ายเนาะ
ในการที่เราจะคุยกันคบกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราสองคน
ตอนแรกที่ที่พี่เป็นข่าวเนี่ยก็เพราะว่าจริงเราไม่ได้ตั้งใจที่แบบ
ไปไหนเราจะต้องปิดแบบไม่ได้คนห้ามเจอมันมันไม่ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าวันนี้เราอยู่ที่นี่กันนะอะไรคือ